มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ

พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยพักใหม่นะคะ
แต่ว่าฮือฮาเพราะว่ามีดารา
มาเป็นสมาชิกพักด้วยคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ

ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกันก็มีเสียงบอกว่า

เป็นหัวหน้าพักมีกระแสที่มันขัดกันอยู่

พรรคเพื่อไทยประชุมวิสามันค่ะลงมติแก้ไข

และพิจารณากรอบนโยบายที่จะใช้
ในการหาเสียงวันนี้แกนนำมา

เดี๋ยว ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ
จะเลือกหัวหน้าและคณะกรรมการ

นายปานปรีพหิตธานุกรจะมาเป็นหัวหน้าพัก

ก็จากนี้คงต้องคุยกันว่าสนใจไหม

สมชัยวงสวัสดิ์คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ก็มีข่าวว่าจะมาเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยเหมือนกัน

ทางรักษาการเลขาธิการพักก็บอกว่า

ต้องเป็นคนที่นามสกุลชินวัฒน์นะครับ
ผมคิดว่าใครก็ตามที่มีอุดมการ

แล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมอุดมการเดียวกัน

ที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดสรร
ให้เป็นหัวหน้าพักทั้งสิ้นนะครับ

ถึงกรณีนายฐานิตนางตรีนุษย์เทียนทอง

ไปร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ

ที่หลานทั้งสองคนไม่มาปรึกษากันก่อน
ก็แค่แจ้งให้ทราบเท่านั้นเองไม่ปรึกษา
แจ้งให้รู้ว่าลาออกแค่นั้นนะคะ
ก็เป็นอดีตสสสาแก้วนะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของอีกพักหนึ่งนะฮะ

วันนี้เปิดรับสมาชิกพักวันแรก

เปิดตัวอยู่กับพักนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
ก็อย่างเช่นนายชัชวานคงอุดม

เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ

ลูกชายของชัดเตาปูนด้วย

แล้วก็ยังมีการเปิดตัว

เป็นสมาชิกพักพลังท้องถิ่นไทย

มันเป็นเหมือนการอาสานะครับ

ในหน้าที่ตรงนี้ผมทำมาตลอดชีวิตอยู่แล้วครับ

หรือว่าคนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยาก

ทีนี้มาดูพักประชาธิปัตย์นะคะคือก่อน
หน้านี้ก็มีข่าวในเรื่องของการคุยกันในกลุ่มไลน์

แล้วก็พูดพาดพิงถึงเหตุผลที่ไม่อยากจะสนับสนุนนายอภิษฎเวชาชีวะ

ก็มีคนพูดถึงชื่อของหมอวรงเดชกิจวิกรม
โด่งดังเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ที่ออกมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ค่ะ
ก็มีการเหมือนกับสนับสนุนหมอวรง

คือตอนนี้พักประชาธิปัตย์ต้องมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพักชุดใหม่

ซึ่งพักประชาธิบัติเขาใช้วิธีการคือ

หาเสียงกันเลยเนี่ยแล้วเขามีกลุ่มไลน์ของพัก
ก็ปรากฏว่ามีการตอบโต้กันไปมาในกลุ่มไลน์ของ
กลุ่มไลน์ของพักมันหลุดออกมาไง

เขาเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า

คุณสิริโชคโสภาอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็เลยมาตอบเรื่องนี้บอกว่า

ยืนยันว่าคนที่อยู่กับนายอภิษฎตลอดเวลา

คือกระแสข่าวบอกว่าเอ๊ะมีคนรอบตัว
ที่เป็นพิษหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็บอกว่าจริงแล้วพักเนี่ยมีความเป็นประชาธิปไตยไง
อันนี้มันไม่เหมาะ ส่วนตัวบอกไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร อืม
แต่เชื่อว่าเพื่อนสอสอคงไม่อยากคบกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แน่นอน
นะคะ คุณจุติไกรเลิกเลขาธิการพักก็บอกว่า